เราจะมาตรวจสอบโดนชะตาภาพรวมกันก่อน

ลับในการอุดทรัพย์รั่ว
ให้กับสองราศีที่มีเกณฑ์จากกระเป๋าทะลุ

คงจะเคยมีปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินไม่อยู่
มีบ่อยด้วยค่ะ ประจำเลย นะคะถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะพยายามแบบเก็บเงินมากแค่ไหนแต่พอเวลาถึงหน้างาน
ปุ๊บมันมีเรื่องให้ต้องจ่ายอะ เออก็ต้องจ่ายออกไปนะคะถ้าใครกำลังประสบปัญหาแบบนี้ ถูกต้องมาบ่อยด้วยค่ะ
ให้ลองใช้เคล็ดลับสามข้อต่อไปนี้นะคะ

อย่างแรกนะคะก็คือในเรื่องของการเก็บเงิน

เก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด
ก็เช่นการไปซื้อทองคำ
แต่ทองคำตอนนี้รู้สึกจะแพงหยุดอยู่ด้วยก่อน หรือว่าเป็นการฝากประจำ การไปฝากฟิกไว้นะคะการซื้อกองทุน ต้องต้องดูจังหวะด้วย ฝากประจำ

ตาคนอย่า อย่าให้คนอื่นเห็นเก็บ ดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าสมมุติว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำเป็นร้านอาหาร อะแล้วก็มีโต๊ะเก็บเงิน เราอาจจะเก็บดีๆก็ คือเหมือนกับว่าลับตาคนโอ้ เออ เออ อ่า เออ
อาจจะทำเป็นฉากบังขึ้นมาอย่าให้คนอื่นเขาเห็น

ถ้าเกิดว่าเก็บก็คือเก็บดี

ในการอุดทรัพย์รั่วฉบับหมอไก่คือ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการเก็บเงินในตำแหน่งของโชคลาภ

การเก็บเงินในตำแหน่งโชคลาภเนี่ยหมายถึงว่าให้เราเนี่ยมีเงินทองเพิ่มพูนขึ้นมานะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่จะถามว่าตำแหน่งโชคลาภของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน ตรงไหน
ตำแหน่งโชคลาภเนี่ยก็คือจะอยู่ในแนวทะแยงมุมกับประตูห้อง
แยงมุมกับประตูห้อง

ถ้าสมมุติว่าประตูห้องอยู่ทางด้านซ้าย

ได้สองทางเลยก็คือแนวทะแยงมุมนะคะ

แต่ว่าต้องให้อยู่ติดริมประตูห้อง

กำแพง ผนังผนังห้องใช่ค่ะ แบบ

อ้าวก็ลองไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะ
และยังไม่หมดค่ะอย่างนี้มีวิธีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ
ให้เราปังเรื่องของเงินหน่อยไหมคะ
ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะบูชาสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ
เราก็ควรที่จะดูในเรื่องของเคล็ดลับให้ดีนะคะ
อย่างถ้าสมมติว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงในเรื่องของการเงิน
เช่นปูกุยฮุกปูกุยฮุกก็คือพระสังกระจาย
พระที่ไหว้แล้วรวยนะคะหรือว่าปี่เสียนะคะก็ดี
เราควรที่จะมีการหมั่นถวายน้ำ
เพราะว่าน้ำหมายถึงเรื่องของโชคลาภ

ไม่ให้น้ำพร่องไม่ให้น้ำลดเลย
หมั่นเปลี่ยนน้ำบ่อยแม้กระทั่งหิ้งพระเองหรืออะไรต่างด้วย
ใช่เลยค่ะนะคะแล้วเราควรที่จะศึกษาวิธีการบูชาให้ดี
อย่างปี่เสียเนี่ยเรารูปได้
รูปหัวรูปท้ายรูปท้องได้แต่ห้ามรูปปาก

เพราะว่าปีเสียจะคลายโชคลาภออกมา

ใช่เลยค่ะแล้วห้ามเอาอะไรไปขวางไว้ในป่าปีเสีย

ใช่ค่ะอย่างบางคนเนี่ยมีการเอาเงินไปใส่ไว้ในปากปีเสีย

ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นการขวางไม่ให้ปีเสียไปรับโชคลาภ

เอาล่ะแล้วอย่างนี้แนะนำหน่อยว่ามีสองราศีที่ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์แบบทรัพย์รั่ว
แต่ไม่ต้องตกใจไปลองไปปรับใช้กันดูได้มีราศีอะไรบ้างคะ
ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีกรกฎ

ชาวราศีกรกฎนะคะจริงเนี่ยดวงชะตาของเขาดีนะ

มีเกณฑ์แบบว่าใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ
ตั้งแต่ในช่วงนี้ยาวไปถึงช่วงประมาณกลางเดือนหน้า

คืออาจจะรั่วหน่อยแต่ต้องหาวิธีการวางแผนจัดเก็บเงินถูกไหม

ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงจะสะดวกพุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวดวงจะมาระหึ่มอะไรนะฮะ

ในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนนี้ก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ใช้เงินเยอะ อ่า อ๋อ

ใช้เงินเยอะได้อีกแค่สี่วันเอง

บางคนบอกว่าไม่กลัวค่ะเพราะไม่เหลือแล้ว

ก็คือต้องเน้นในเรื่องของการอดออม

ไม่ใช่แค่สองราศีที่มีเกณฑ์กระเป๋ารั่วหรอกดิฉัน

ลองบริหารจัดการเรื่องของการออมเงินให้ดีก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชม

ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ
และผู้โชคดีของเราวันนี้ได้แก่คุณ
คุณพัฒนินไทยานนท์ค่ะ
เกิดวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะ

ดิฉันและสามีกำลังติดต่อประสานงานในหน้าอยู่ตอนนี้
จะสำเร็จราบรื่นหรือไม่อย่างไรคะ

คือถ้าสมมุติว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้

เหนื่อยก็คืองานจะไม่สำเร็จในครั้งเดียว

มีในเรื่องของปัญหาหรือว่าอุปสรรค
แต่ว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แน่

เป็นการถือเคล็ดหรือว่ายังไงดี

เป็นว่าวันนี้คุณพัฒนินคุณโชคดีมาก
เพราะว่าคุณได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านั่นก็คือไอ้ไข่นะคะ
และด้านหลังเป็นหัวนโมด้วย
ได้ไปขอไอ้ไข่เลยได้ไหมคะหมอไก่

ตั้งสมาธิท่องนโมสามจบนะคะ

เข้าไปติดตามเราในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวนะคะ
เห็นโพสต์หมอไก่ขึ้นแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย

พรุ่งนี้เจอกับอะไรหมอไก่ขอสั้นเลย